ได้เวลามาติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
คุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะทางด้านของสบคเนี่ย
ล่าสุดก็มีมติแล้วว่าจะต่ออายุพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
โดยยกความจำเป็นว่าต้องใช้สกัดโควิดสิบเก้าใช่
โลกยังคงระบาดหนักไทยเองก็ยังคงต้องคงเอาไว้แบบนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับเชิญเลยครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป๊อปครับคุณอริยาครับ สวัสดีครับ
นี่คือเรื่องของพรกฉุกเฉินที่ประกาศต่ออายุแต่ว่า ก็เป็นทางออกที่ดีครับ
ประเทศไทยเราตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตโควิด ฉะนั้นสถานการณ์ความขัดแย้ง
ไม่ว่าจะระหว่างนิสิตนักศึกษากับรัฐบาลหรือความขัดแย้งทางการเมืองมีได้ครับ
แต่ว่าอย่ามาซ้ำเติมสถานการณ์ ฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่เราได้เห็นหัวข่าวว่า
การต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน ไม่ห้ามชุมนุมครับ ไม่ห้ามชุมนุม
ใช้สกัดโควิดล้วนๆนี่เป็นทางออกที่คิดว่า น่าที่จะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งคลี่คลายลงได้
ฟังคำอธิบายจากพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามใช้มาตราเก้าของพรกฉุกเฉินอย่างเบาที่สุดแล้ว
ถึงวันนี้ไม่มีการห้ามการออกนอกเคหสถาน และสิ่งที่เราจะไม่ห้ามต่อไปคือ
เราจะไม่ใช้มาตราเก้าของพรกฉุกเฉินห้ามการชุมนุม อันนี้สำคัญ
เพื่อแสดงให้เห็นว่า พรกฉุกเฉินที่จะต่อในเดือนสิงหา
มีเจตนาเพื่อควบคุมโรคโดยบริสุทธิ์ใจ
การห้ามชุมนุมจะไม่ปรากฏใน
พรกรฉุกเฉิน ที่จะต่ออายุอีกหนึ่งเดือน
ทีนี้ท่านก็ให้ข้อมูลต่อไปว่า ถึงว่าการต่ออายุพรกฉุกเฉินหนึ่งเดือน
จะไม่นำประเด็นเรื่องห้ามชุมนุมมาเกี่ยวข้องก็ตาม
แต่ว่าการชุมนุมทั้งหลายก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งเขามีกฎหมายอื่นอยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
ข้อคอรหาที่ว่าใช้พรกฉุกเฉินเพื่อเหตุผลทางการเมือง
เพื่อจะไม่ให้ใครมาชุมนุมต่อต้าน กับรัฐบาลเนี่ยก็จบไป
ทีนี้ ประเด็นที่ว่าการต่อพรกฉุกเฉินเพื่อสกัดโควิดล้วนๆนั้นเนี่ย
ก็เพราะว่าการคลายล็อกที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันมีหลายจุดครับ ที่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉิน
ใช้กฎหมายปกติไม่พอ
เพราะว่ากฎหมายปกติในการบูรณาการการใช้อำนาจเนี่ยไม่พอเอาไม่อยู่
นี่คือเหตุผลของการใช้พรกรฉุกเฉิน
ทีนี้ถามว่าสิ่งที่เราจะคลายล็อกจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
หลักก็คือหนึ่ง กลุ่มคนที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
เขาจะให้เข้ามาเป็นกลุ่ม
แล้วแต่ละกลุ่มก็จะมีกฎเกณฑ์กติกาเช่น
กลุ่มคนที่จะขอเข้ามาจัดอีเวนต์จัดงานจัดอะไรต่างในบ้านเราเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวต่างชาติมาจัดอีเวนต์ในบ้านเราเยอะนะครับ
แล้วก็เป็นการนำเงินเข้าประเทศอีกทางหนึ่งด้วย
ฉะนั้นคนที่จะเข้ามาจัดอีเวนต์เนี่ย ต่อไปนี้เนี่ย เข้ามาได้
แล้วถ้าดู การเตรียมการที่เขาเตรียมกันไว้ว่าจะจัดอีเวนต์เดือนไหนยังไงเนี่ย
เดือนกันยายนเนี่ยจะมีคนเข้ามาร่วมงานหกร้อยแปดสิบคนจะมีงานอยู่หนึ่งงาน
เดือนตุลาคมจะมีงานอีเวนต์แปดงานจะมีคนเข้าร่วมเข้ามา สี่พัน คน
เดือนพฤศจิกามีสี่งาน จะมีคนเข้ามาร่วม สี่พัน คน
เดือนธันวามีสองงานจะมีคนเข้ามาร่วม หนึ่งพันสองร้อย คน
อันนี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าทางธุรกิจ ก็ก็ก็ถือว่าเอาเงินเข้ามาใช้ในบ้านเรา
ทีนี้ เข้ามาแล้วเนี่ยเงื่อนไขเป็นยังไง เข้ามาแล้วเงื่อนไขเป็นยังไง
ลองฟังมาตรการคร่าวนะครับ
คนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องตรวจหาเชื้อโควิดไม่เกินสาม

ต้องทำประกันสุขภาพตามข้อกำหนดของรัฐบาล
ข้อมูลที่ต้องแจ้งกับผู้จัดงานก่อนเดินทางเนี่ยแจ้งอะไรบ้าง
แจ้งโปรแกรมการเดินทางและกำหนดการที่จะอยู่ในประเทศไทย
ผลการตรวจไม่ว่าพบเชื้อ หรือไม่ก็ตาม
ผลการตรวจว่าไม่พบเชื้ออันนี้ต้องมาแจ้ง
ตัวเครื่องบินทั้งมาและกลับต้องชัดเจน
ต้องมีการลงนามในหนังสือยืนยันการปฏิบัติการตามระเบียบที่รัฐบาลไทยเป็นผู้กำหนด
ต่อมา ระบุโรงแรมที่พักตามที่ผู้จัดงานกำหนดให้เท่านั้น
แล้วต้องลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือหมอชนะสำหรับการบันทึกประวัติด้วย
จะเห็นว่าเข้ามาแต่คุมเข้ม
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เข้ามาถ่ายภาพยนตร์
การถ่ายภาพยนตร์ เขาเอาเงินมาเยอะนะครับมาใช้จ่าย
เป็นหนทางที่จะเอาเงินเข้าประเทศมาอีกทางหนึ่ง
ฉะนั้นเราต้องเปิดโอกาสได้เวลาก็ต้องเปิดโอกาสให้เข้ามา
มาตรการก็ใกล้เคียงกันต้องตรวจโควิดก่อนเข้ามา
ต้องมีใบรับรองแพทย์ต้องมีการกักตัวต้องมีเจ้าหน้าที่ไทยติดตามตลอดเวลา
แล้วคุณจะไปถ่ายหนังที่ไหน
คุณต้องแจ้งสถานที่ ล่วงหน้าด้วยว่าจะไปที่ไหน
เพื่อให้จังหวัดนั้นเนี่ยเขาได้เตรียมการในการมาตรการต่าง
กลุ่มที่เข้ามาอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะเปิดโอกาสให้จากนี้ไป
กลุ่มที่จะเข้ามารักษาพยาบาล การรักษาพยาบาลบ้านเราเนี่ย เป็นที่รู้ของหลายประเทศนะครับว่า
เรามีมาตรฐานการรักษาที่ดีหมอไทยเก่งพยาบาลไทยดูแลดีค่าใช้จ่ายไม่แพงมากเกินไป
ฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยเงินที่จะเข้ามากับการมารักษาพยาบาลเยอะ มากพอสมควร
ฉะนั้นเราต้องเปิดตรงนี้แต่ว่ามาตรการต้องกักตัวในโรงพยาบาลสิบสี่วันนะ
ต้องถูกกักตัวในโรงพยาบาลสิบสี่วันกักตัวครบสิบสี่วันแล้ว
ใครจะไปเที่ยวต่อจะไปซื้อแพ็กเกจต่อได้ เพราะว่าได้ผ่านกักตัวแล้วถือว่าปลอดภัย
ขายได้สักพันคนก็พันล้านขายได้หมื่นคนเราก็ได้เงินเข้าประเทศหมื่นล้าน
แต่ว่าโครงการประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนไม่รู้
เราต้องเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้เข้ามา
เพราะเราไปอยู่ในสัญญิงสัญญากับเขา
หมื่นกับสามร้อยหกสิบสามคน
อยู่ในประเทศไทยแล้ว สามพันหนึ่งร้อยแปด คน
อยู่นอกประเทศ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า คน
คนพวกนี้ถ้าเข้ามาเหมือนกัน
ต้องถูกกักตัว เช่นเดียวกัน
นี่สี่กลุ่มสุดท้าย
กลุ่มที่เราต้องน่าระวังที่สุด
แต่ก็มีความจำเป็นให้เข้ามา

มาจากเมียนมามาจากลาวมาจากกัมพูชา
ถ้าแรงงานเหล่านี้ไม่กลับมา

เขาก็เดือดร้อนหาแรงงานไม่ได้
เมื่อให้เข้ามาแล้วต้องทำยังไงครับ
ต้องเข้ามาแล้วต้องถูกกักตัว

ให้ใช้พื้นที่ที่จัดไว้ให้นั่นแหละกักตัว

จะต้องผ่านการตรวจรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข

กระบวนการในการกักตัว

อย่าลืมนะว่าสิงคโปร์เนี่ย

กลับมาระบาดรอบสองอีกทีนึง
ก็เพราะผู้ใช้แรงงาน
ที่ สิงคโปร์เขาจัดให้ไปอยู่ในแฟลต
แห่งหนึ่งในแฟลตก็เรียกว่าแฟลตหรือหอพักหรือ
อาคารอะไรก็ตามแต่ไปอยู่ร่วมกัน
แล้วก็ติดลามกันเยอะแยะไปหมด
สิ่งที่คนไทยเป็นห่วงมากตอนนี้ก็คือว่า
มาตรการที่จะใช้กับผู้ใช้แรงงาน
่อนไม่ได้เลยครับหละหลวมไม่ได้เลย

และจะต้องไม่มีเรื่องนายหน้า
เรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
เมื่อสองวันที่แล้วก็จับได้อีกลายหนึ่งเจ๊อะไรนั่นน่ะ
ไปเก็บเงินแล้วก็เอาเขาเข้ามาประเทศ

อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก
ฉะนั้นวันนี้ เราก็จะต้องเข้มกับเรื่องนี้ต่อ
สี่ห้า ประเภทที่จะเข้ามาเนี่ย

จากนี้ไปสบคเขาจะผ่อนคลายให้
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหากาดตก
เหมือนที่เกิดขึ้นที่ระยองก็แล้วกัน
และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณป๊อปครับคุณน้ำแข็งครับ